ไปดูที่สมุทรประการบางพลีกันหน่อยนะคะ มีควานช้างเนี่ยคือเอาพลายนำโชคเนี่ย
ไปในเมืองค่ะ ไปเดินหากินไปเรียรายเงิน ไปเดินหากิน
แล้วปรากฏว่าจังหวะนี้นะคะตัวมันหล่นลงไปในท่อระบายน้
แล้วก็ถูกไฟช็อตจนกระทั่งมันตายเนี่ยนะคะล่าสุดค่ะ
ตำรวจภูทรบางพลีได้มีการแจ้งสี่ข้อหาเอาผิดกับควานช้างแล้วนะคะ
ตำรวจภูทรบางพลีจังหวัดสมุทรปราการก็ได้มีการนิมนต์พระครูประหลัดสุวัฒนศิลป์
รองเจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง
มาทำพิธีสวดบังสุกูลอุทิศส่วนกุศล
ให้กับพลายนำโชคหรือพลายพันล้านค่ะ
เป็นลูกช้างเพศผู้ที่เดินตกทอดระบายน้ำ
แล้วไปถูกไฟฟ้าช็อตจนล้ม
เหตุเกิดขึ้นภายในซอยวัดหลวงพ่อโต
ตำบลราชาเทวะเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
จากนั้นนายพระเด็จลายทองผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สองศรีราชา
พร้อมด้วยทีมสัตวแพทย์ประสุทธิ์จังหวัดสมุทรปราการ
ก็ร่วมกันค่ะร่วมกันตรวจพิสูจน์ซากช้าง
ใช้เครื่องสแกนสแกนไปก็ไปพบกับไมโครชิป
ถูกฝังไว้ด้านหลังใบหูด้านซ้าย
ก็เลยเก็บข้อมูลไว้เป็นหลักฐานเพื่อตรวจสอบ
เดี๋ยวจะดูสิว่าข้อมูลจากทั้งสองแหล่งตรงกันหรือเปล่า

ตำรวจได้มีการแจ้งสี่ข้อหากับควานช้างคือ
ข้อหาแรกเคลื่อนย้ายสัตว์โดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งข้อหานี้เป็นความผิดตามพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์
มาตราสามสิบสี่อัตราโทษคือปรับ สองหมื่น บาท
หรือจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือทั้งจำทั้งปรับ
ข้อหาที่สองคือเคลื่อนย้ายสัตว์ข้ามเขตจังหวัด
โดยไม่ได้มีการแจ้งขออนุญาต
ข้อหาที่สามคือทารุณกรรมสัตว์
และข้อหาสุดท้ายคือความผิดตามพระราชบัญญัติทางหลวงนะคะ
ส่วนถามว่าซากช้างล่ะเอาไปไหน
ซากช้างหลังจากที่เก็บตัวอย่างเพื่อตรวจพิสูจน์แล้ว
เดี๋ยวต้องรอคำสั่งสารจังหวัดสมุทรปราการว่า
ซากจะยึดเข้าเป็นของหลวงหรือเปล่า

นำกลับไปประกอบพิธีตามประเพณี

หลังจากนี้หากจะเคลื่อนย้ายทุกกรณี
ต้องมีประสุทธิ์คอยกำกับดูแล
และต้องฝังกลบซากช้างอย่างถูกวิธีด้วยนะคะ